เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นแถวแถวลาดพร้าวหกสิบสี่นะ

เด็กอยู่ด้วยไปชนลุงขายก๋วยเตี๋ยว
เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะรอบแรก
ลุงเขาก็ขี่ตามเพราะเขาหนีไป
รอบที่สองลุงเอารถไปดักหน้าชนซ้ำลุงกระเด็นอีกหนึ่งรอบ
ชาวบ้านพยายามล้อมจับแล้วระหว่างล้อมจับเนี่ยนะ

เก๋งขวางพี่ พี่ระวัง เฮ้ย ชนคนชนคนชนคนชนคนลุงระวัง
ลุง คนเอาลุงขึ้นก่อน นี่ใช่มันป่ะ มอไซค์ระวังนะมอไซค์ระวังมอไซค์ระวัง มอไซค์ระวังปิดประตูเลย ปิดประตูปิดประตู ปิดเลยพี่
นั่นนะฮะผู้หญิงคนที่ระเบิดหน้าไว้เสื้อน้ำเงินเนี่ย
ยังมีการถามแล้วพี่เป็นอะไรมากป่ะคะ

คือคนที่โดนชนหงายท้องไปเนี่ย
ก็คือเป็นลุงที่เขาไปซื้อของขายก๋วยเตี๋ยวมาเนอะ
เขาโดนชนรอบแรกไปเขาก็พยายามขับรถตาม

เนี่ยตอนแรกคนยืนขวางเขาก็เดินหน้า
ต่อเนี่ยพยายามจะชนจนคนต้านไม่ไหว

ชนอีกโครมหงายท้องข้าวของกระจัดกระจายไปหมด

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะเจ็ดโมงคุณผู้ชม

เขาก็วิ่งขับรถหนีไประหว่างซอยลาดพร้าวหกสิบสอง

สกัดยังไงก็ไม่ยอมจอดขับหนีไปเรื่อยนะฮะ

คุณลุงเขาก็รถขวางก็ชนล้มไปอีกครับ
คลิปนี้มีคนเข้าไปดูเยอะแชร์เยอะแล้วก็คอมเมนต์เยอะช่วยกันติดตาม
พลเมืองดีอยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์เล่าให้กับทีมข่าวฟังภายหลัง
เขาบอกว่ารถคันนี้นะขับออกมาจากปากซอยลาดพร้าวหกสิบสี่
ตอนแรกไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงที่เขาไปซื้อของขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
จากนั้นก็ขับหนีไปลุงแกก็ขับตาม
ชาวบ้านเขารู้ก็ช่วยกันดักจับนะฮะแบบในคลิปเลย
เอาไม่อยู่ครับสุดท้ายก็เลยไปเอารถของคุณลุงดักเอาไว้
ลุงโดนชนอีกครั้งที่สองหงายท้องแน่นิ่งไป
ข้าวของกระจัดกระจายหกกันไปหมดเลย
ก็ยังขับตามต่อทีนี้คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิง
ในรถจะมีเด็กนั่งอยู่ด้วยแล้วทราบมาว่าจริงแล้วผู้หญิงคนนี้
กำลังจะขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน ค่ะ

แล้วภาพที่เห็นคือไปจนมุมในลานจอดรถแถวโรงเรียน

ตอบโต้กันกับกลุ่มคนที่ไปตามว่าเอาเป็นอะไรมากไหมคะอะไรแบบนี้
ตำรวจก็อยู่ด้วยเธอทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แถมบอกว่าไหนหลักฐานที่ว่าท่านชนเอาหลักฐานมาสิ
พลเมืองดีคนที่เขาตามไปเขาก็บอกว่า
จริงแล้วนะตัวเขาก็มีลูกในโรงเรียนนี้
ไม่อยากจะให้ผู้หญิงคนนี้ไปขับรถแบบนี้อีก
เพราะไม่รู้ว่าเธอแบบไม่สบายหรือเปล่า

เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับคนแถวนี้
แล้วชาวบ้านเองก็บอกว่าเธอเคยขับรถชนคนแบบนี้
แล้วหนีมาแล้วหลายครั้ง
อาจจะมีอาการป่วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

ตำรวจก็แจ้งให้คนที่โดนชนคนที่เสียหาย
ไปแจ้งความไว้ก่อนที่สอนอวังทองหลาง
ซึ่งมีคนไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วสอง
คนนะขณะที่ผู้หญิงคนขับรถตอนนี้

เพราะว่าเดี๋ยวให้ไปตรวจร่างกายก่อน
เธอนั้นมีความผิดปกติทางสมองหรือเปล่า